ใช่ฮะ มีคนเห็นรถถังวิ่งอยู่บนถนนดิฉันพูดจริง
ไม่ได้เอามาโชว์วันเด็กหรือขนกลับหรือขนกลับ
คุณต้องไปดูนี่ค่ะรถถังอยู่บนถนนแบบนี้

แต่เดี๋ยวฮะไอ้รถที่บรรทุกถังบรรทุกแท้งนี้มาเนี่ย
ไม่ใช่รถกระบะด้วยนะไม่ใช่รถขนของด้วยนะ
โอ้โหคุณคิดได้ยังไงถึงขนมาแบบนี้
เขาเห็นรถนี้เขาเรียกว่านี่คือรถบรรทุก
คือบรรทุกจริงแหละเปิดท้ายเลยจ้า
เอาแท้งน้ำเอาถังใหญ่ใส่ไปแบบนี้เลยจ้า
พี่เก่งมากอะ พี่เก่งมากเลย
คุณจริงแล้วเนี่ยอันนี้นะคนที่เขาเอามาโพสต์อะ
คือเขาบอกว่าตัวเธอไม่ได้ถ่ายนะ
เพื่อนขับรถผ่านมาแล้วเห็นเห็นปั๊บเนี่ยเห็นว่าเอ๊ะรถขาว
อันนี้มันเหมือนรถเธอนี่นะก็เลยถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาให้
แล้วก็ถามว่านี่รถเธอเปล่าเนี่ยเธอขับอยู่หรือเปล่า
ฉันเห็นอยู่บนถนนมันเป็นรถรุ่นเดียวกัน
นี่คนเอามาโพสต์บอกว่าเพื่อนทักมาถามว่าใช่กูไหม

ใช่ กูตอบเลยว่าใช่ นี่แหละคือเขาบอกว่า
ถ้าใจเราไหวเราก็สู้สู้โดยการแบกมาแบบนี้

เขาเรียกว่านี่ไม่ใช่รถเก๋งแต่นี่คือรถเก๋ง
มันเจ๋งจอจานมากค่ะที่แบกได้ขนาดนี้

น่าจะจอดค่ะ น่าจะจอดแล้วก็จ่อยนะคะ ถูกต้อง น่าจะจอดเลยนะ แล้วก็โดนจับนะฮะ
เพราะว่าอันนี้จริงมันไม่สามารถบรรทุกได้ขนาดนี้ไง

บรรทุกของห้ามสูงเกินความยาวของรถ

แต่หลายคนก็สงสัยว่าพี่พี่รีบใช้ด่วนเหรอ
ถ้าเกิดซื้อแบบถังน้ำแท้งน้ำใหญ่ขนาดนี้

แต่ทำไมล่ะเราจะต้องแบกมาเองเราต้องขนมาเองแบบนี้

เดี๋ยวต้องรอวันพรุ่งนี้เดี๋ยวรอคิวรถที่ร้านก่อน
ทีนี้พี่เขาบอกต้องใช้วันนี้แหละ

ช่างรออยู่แล้วก็ยังไม่ได้อาบน้ำเลย
เอามาให้ดูนะคะพออมยิ้มกันค่ะรถถังนะ

ถูกจับจริงนะผิดกฎหมายนะฮะ
เรื่องของการบรรทุกสิ่งของเนี่ยนะครับ